สำหรับการรวมตัวของแนวร่วมกลุ่มราษฎรวันนี้เราได้สาม
เราได้สี่สถานที่แล้ว เรียบร้อยนะคะ ซึ่งจุดหลายจุด อ่า
ทีมข่าวของเราลงไปประจำแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นที่สถานีโทรทัศน์

ดูบรรยากาศกันเลยนะคะตอนนี้นะคะที่แรกกันเลยค่ะ
ติดตามจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐค่ะเชิญค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ขณะนี้กลุ่มมวลชนเริ่มทยอยเดินทางมากันแล้วนะครับ
แต่มวลชนได้ประกาศใหม่นะครับว่า

ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้กันก่อนนะครับ
ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณสะพานลอยนะครับ
ฝั่งตรงข้ามนี้นะครับก็เริ่มมีมวลชนนะครับ

ประสัยโดยนายนัทธวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์นะครับ
ที่มาขึ้นเวทีปราศัยอยู่ขณะนี้
ขณะเดียวกันกลุ่มมวลชนที่มาตอนนี้
ก็จะสังเกตเห็นว่าเป็นเด็กนักเรียนเยาวชนนะครับ
ที่มารอกันตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา

นะครับเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะครับ
ประกาศบอกว่าให้มานัดชุมนุมกันที่หน้าอาคาร
อินเตอร์ลิงค์ทาวเวอร์ถนนบางนาตราดนะครับ
แล้วก็บอกว่าให้เจอกันช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา
โดยใช้สโลแกนในครั้งนี้ว่า
นะครับบอกว่าช่องข่าวขึ้นต้นด้วยเนลงท้ายด้วยชั่น
นะครับแล้วก็พร้อมสัญลักษณ์กับมีการเบลอเอาไว้ที่บริเวณ สัญลักษณ์ของช่องนะครับ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าพร้อมไหมทุกคน
พรุ่งนี้เรามีนัดกันซึ่งวันนี้ทุกคนก็เดินทางกันมาแล้วนะครับ
เช่นเดียวกับสื่อมวลชนตอนนี้ก็เริ่มมาปักหลัก
รอรายงานข่าวกันจุดอยู่บริเวณนี้
ซึ่งขณะเดียวกันก็มีการรักษาความปลอดภัยของกาด
ซึ่งเราได้พูดคุยเป็นกาดปลดแอบนะครับ
ที่มาดูแลความปลอดภัยทั้งในพื้นที่การชุมนุม

ขณะเดียวกันก็จะเห็นว่ามี เต็นท์ของกาด
ที่มาคอยดูแลความปลอดภัยรวมถึงมีการนำน้ำ
นะครับแล้วก็มีพยาบาลณจุดตรงนี้ด้วย

ก็จะเริ่มมีมวลชนทยอยเดินทางริมฟุตบาท

ขณะเดียวกันคุณผู้ชมบริเวณถนนบางนาตราดนะครับ
มุ่งหน้าไปทางสมุทรปราการ

จะเห็นว่ามวลชน ได้ปิดถนนไปประมาณสองเลนนะครับแล้วก็มีอีกสองเลนยังให้
รถวิ่งได้อยู่ซึ่งตอนนี้รถค่อนข้างจะติดหนักเลยนะครับจากตรงนี้บริเวณหน้าตึกเนชั่นยาวไปถึงแยกบางนาตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะเดินทางมา
บริเวณนี้นะครับก็ควรหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ด้วย
เพราะรถค่อนข้างติดหนักทีเดียว
ก็ได้เข้ามาดูแลความปลอดภัยนะครับ
ก็ได้มีการนำรั้วเหล็กมากั้นด้านหน้าตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมา
ซึ่งตอนนี้บริเวณข้างหน้านั้นก็ไม่มีกลุ่มมวลชนแล้วนะครับ
เพราะว่ากลุ่มมวลชนได้ย้ายมาอยู่จุดบริเวณนี้
ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมก็ยังคงมีมวลชนเดินทาง
มารอปลาใสอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันแกนนำคุณเบิร์ตนัทวุฒินะครับ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะยังมีการปราศัยในช่วงเย็นต่อไป
นี่เป็นเพียงแค่เริ่มให้ประชาชนทยอยเดินทางมาเท่านั้นนะครับ

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนบางนาตราดครับ